ทุกอย่างครับมันไม่มีคำว่าแพงและไม่มีคำว่าขาดทุน
อยากจะพัฒนาอยากจะมีไม้ที่

รู้จักแล้วว่าเออ ต้นเนี้ยมันเป็นของเราจากฟาร์มเราอะไร
คือแบบ มันจะเกิดความภาคภูมิใจครับในของตัวเราเอง
ผมชื่อพิเชษฐ์สุดทูปนะครับ

อยู่วงการบอนมาก็ยี่สิบห้าปีขึ้นครับ
ตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆแล้วก็หาซื้อตามสวน
จากคนที่เขาเล่นก่อนแล้วครับเอามาเอามาทำเอามาเลี้ยง
แล้วก็เอามาพัฒนาสายพันธุ์ของเราใหม่ครับ
ตอนนั้นเล่นเพื่อชอบเพื่อดูสีแล้วก็ต้นไหนสวย
แล้วก็ยกไปงานประกวดอะไรประมาณนี้ครับแค่นั้นเอง
กระแสต้นไม้ครับก็ทุกอย่างก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ
ช่วงนี้อาจจะแรงขึ้นเพราะอาจจะเป็นพวกยุคโควิด
ที่คนไทยกลับมาเล่นบอนสีเนี่ยผมทำมาเนี่ยที่ขายมา สิบเก้า ปีเนี่ย
ไม่เคยก็ขายได้ตลอดครับไม่มีคำว่าแบบเฮ้ยขายไม่ได้
หรือขายช้าขายยากเงี้ยมันจะไม่มีครับ
กระแสของคนไทยตอนนี้ก็คืออยากเล่นไม้ใหม่นะครับ
ง่ายๆครับคือไม้ด่างไม้ป้ายไม้เปอะเลอะๆอย่างเงี้ยครับ
ก็จะนิยมกันซึ่งตอนนี้ไม้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ
มันจะมีจำนวนน้อย มันก็เลยราคาเลยสูงขึ้น
ต่อไปถ้าเกิดมีจำนวนเยอะราคามันก็ลงมาครับประมาณนี้ครับ

แต่ว่าไม้เขาด่างอย่างที่สวนก็มีไม้แบบราคาแบบเจ็ดหลักเลย
ก็มีนะครับหนึ่ง ต้นต้นละสามล้านห้าครับไม่ได้ขายครับ ค่ะ
ข้อดีของการพัฒนาสายพันธุ์ก็คือ

เราจะได้ลูกไม้ที่ไม้ใหม่ที่แข็งแรงนะครับ
ตอนนี้ คนไทยมันเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ

แต่ถ้าเกิดมีหลายคนมาช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ย

แล้ววงการในบอลสีก็จะมันก็จะต่อไปเรื่อยไม่มีวันหยุดครับ

มันอยู่ที่ความฟลุกด้วยนะครับ

บางคนใช้พ่อพ่อเดียวแม่เดียวกัน ลูกออกมาก็

บอนสีเนี่ย เรียนรู้แป๊บเดียวครับ

ความยากก็คือ หนึ่ง การคัดเลือกสายพันธุ์
คือบางทีบางครั้งคัดไอ้ต้นเด่นๆอย่างเงี้ย
เราต้องพัฒนาผลิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ

รายได้ส่วนหลักหรือต้นไม้ส่วนหลัก
เราส่งออกต่างประเทศ นะครับ

มาเลเซีย อินโดนีเซีย อินเดีย ศรีลังกา
แล้วก็จีนเขาก็ซื้อเราไปทำ
รวยล้นฟ้ามิ่งมงคลเนี่ยเขาจะชอบมาก
เพราะเป็นเป็นพวกกระดูกมีเส้นลายครับ

เขาก็มาตีคืนเขาซื้อพันธุ์จากเราไปก็จริงครับ
แต่กลับมาเนี่ยมันไม่มันก็ไม่เหมือนของเรา
ความสวยความคมความ หน้าตา สีเส้นลาย

ขึ้นอยู่ที่ว่าวิจารณญาณ
แต่ละคนว่าจะเล่นจะชอบอะไรแบบไหนแค่นั้นเองครับ

แต่วันนี้ก็คือแนะนำเป็นบางบางส่วนนะครับ

นะครับ อันนี้ก็เคยได้รางวัลนะครับ เป็นลูกไม้ยอดเยี่ยมนะครั

เพราะว่ามันเป็นบอนลักษณะบอนป้ายบอนด่างเนี่ยคนกำลังชอบครับ
ต่อมาก็เป็นตัวนี้ครับที่แนะนำก็คือหอค่อมหลวง
ก็คือมันลักษณะใบเขาจะเป็นหลายสีนะครับ
ไอตัวนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ชื่อหอคำหลวงนะ
เป็นชื่อศาลาในอุทยานราชพฤกษ์ที่เชียงใหม่ครับ
ตัวล่าสุดครับตัวนี้แต่ทางสวนยังไม่เปิดนะครับ
ขออีกสักสักหนึ่งระยะครับน่าจะเป็นปีหน้าครับ
เปิดตัวครับชื่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์
ไอตัวสามล้านห้าที่ผมบอกก็คือตัวนี้ครับ
มีคนต่างประเทศนะครับเขาจะซื้อเรา

แต่อยากให้คนไทยได้เล่นก่อนมากกว่าครับตัวนี้
วันนี้ล่าสุดก็คือมีตัวนี้ครับชื่อพรกินรีครับ

กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับตอนนี้

สำหรับมือใหม่นะครับก็ต้องเริ่มสะสมก่อนครับ

ออกมาเพื่อให้มาจับคู่กันให้ได้ครับ

มันแค่มันเป็นเพียงจุดเล็กๆน้อยๆ

ศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้กับของเราครับ

ไม่มีคำว่าขาดทุนหรือไม่มีคำว่าอะไร